ต่อกันที่หนุ่มคนนี้บ้างเจมมี่เจมส์หรือว่าเจมส์ธีรดลคุณผู้ชม
เปิดเผยโปรเจกต์ออกมาแล้วนะคะก็เป็นโปรเจกต์ทำเพลงเพื่อนนั่นแหละ
ก็จับกลุ่มกับอีกสามหนุ่มนะคะคุณเติร์ดปอเช่แล้วก็แจ๊กกี้มาทำเพลงกันค่ะ
พร้อมถ่ายภาพคอนเซ็ปต์ตัวนู้นตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะคะเรียกว่าปังแล้วปังอีก
จริงนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงค่ะ
ถ้าแนวเพลงจะเป็นแนวไหนก็แนว อยากให้เราฟังแต่ว่ามันจะมีความเป็น ตัวเองของทั้งสี่คนอยู่ในเพลงครับผม

เปล่าเราอยากเขียนเองเราอยากลองเขียนเฉยๆ
ที่ไปอเมริกาก็คือจะไปถ่าย key visual ของอัลบั้ม ไปถ่าย photobook ด้วย ไปชมแฟชั่นโชว์ของ Saint Laurent ด้วย
นอกจากผลงานแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนชอบคือการแต่งตัวของน้องใช่ไหมจัดเต็มทุกทริป
ชั่นจัดจ้านชอบมากเลยนะคะ